ส่วนฟุตซอลไทยลีกนัดที่ห้าที่บางเกาะอารีนา ราชภัฏเพชรบุรีทีมน้องใหม่คว้าชัยนัดแรกสำเร็จครับ
ด้วยการเอาชนะเกษมบัณฑิตไป สี่สอง โดยราชภัฏเพชรบุรีนำก่อน สามศูนย์ ครับ
จากนัทพลพรมมาลีนาทีที่เจ็ดแล้วก็มีอาทิตย์พงศ์มุ่นพลายนาทีที่สิบสี่
รวมถึงเครตันอันตูเนสนาทียี่สิบสอง
เกษมบัณฑิตนั้นพยายามตีตื้นครับไล่มาเป็นสองต่อสามจากสหทรัพย์ทวีสุข
นาทียี่สิบสี่แล้วก็จักรินพิสุทธิพันธ์นาทีที่ยี่สิบแปด
แต่ว่านาทีที่สามสิบสี่ทีมน้องใหม่ก็ได้ประตูปิดท้ายจากอาทิตพงศ
วุ่นพลายเจ้าเก่าจบเกมราชภัฏเพชรบุรีนั้นมีเพิ่มเป็นสี่แต้ม
ส่วนเกษมบัณฑิตนั้นมีห้าคะแนนเท่าเดิม ส่วนผลอีกสามคู่ครับ
บี เค ซี ปราจีนบุรีไฮเวย์แพ้ให้กับห้องเย็นท่าข้ามไปหนึ่งต่อสาม
ธรรมศาสตร์สเตเลียนแพ้ให้กับแคทเอฟซีไปสองต่อหก
แล้วก็สิงห์สมุทรสาครนั้นแพ้บางกอกซิตี้ไปสามประตูต่อหก
บางกอกซิตี้ชนะนัดแรกในฤดูกาลนี้ครับโปรแกรมวันนี้ตอนเที่ยง
การท่าเรือเจอกับราชนาวีคู่ที่ถ่ายทอดทางเฟซบุ๊ก